อีกหนึ่งเรื่องที่ชาวบ้านเขาผงะเพราะเปิดประตูบ้านมาแล้วเจอกับสิ่งนี้ค่ะ
โอ๊ยเดี๋ยวนี้นะงูอัพเวลแล้ว ไปอยู่ตรงไหนก็ได้ จริง
และอยากได้ฟังคุณชิสาอุทานเมื่อสักครู่คุณ ร้องอุทานยังไงนะ ค่ะ

ไม่ใช่คุณไม่ได้อุทานอย่างนี้
ช่างได้ไปอยู่เนอะ คุณพูดอย่างนี้
จะบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหนรู้ไหมคะ ที่ไหนฮะ
กรุงเทพมหานคร กรุงเทพในเมือง

คมนี่เอง คุณเป็นบ้านของคุณลุงพรชัยเขาก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
ช่วงนั้นฝนตกหนักด้วยพอดีวันนั้นน่ะลุงอยู่ในบ้านแล้วออกมาดูกลัวว่าน้ำจะท่วม
ก็เปิดประตูออกมายังไม่เห็นงูนะแต่จังหวะที่จะกลับเข้าบ้านคุณนึกออกไหม
ออกมาจากบ้านเสร็จแล้วไม่เห็นเพราะเราเดินออกมาจากด้านในอันนี้คือประตูด้านนอกนะ
หลังจากนั้นคุณลุงทำยังไงใช้ไม้ค่อยไล่ไล่ไล่มันออกไปซึ่งมันก็เลื้อยหนีหนี
น่าจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณเมตรครึ่งหรือเกือบสองเมตรได้
ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์เลย

เออมองไม่ค่อยเห็นค่ะคุณลุง
ซึ่งคุณผู้ชมคุณลุงเขาเข้าไปตอบไปดูกันเอาเอง

ลองเข้าไปดูเนี่ยบ้านเลขที่แบบเต็ม

แต่ตอนนี้ปัญหาเนี่ยไม่ได้ให้ดูบ้านเลขที่
อะไร งู ไปไหน

ยังไม่ได้จับเหรอ อย่าบอกนะ ลุงเอาไม้ตีไล่ไล่ไล่แล้วมันก็เลื้อยไปปุ๊บหลังจากนั้น อ้าว ผมว่า
หลังบ้านไหม หลังบ้านไหม หรือบ้านอ้าว
หรือบ้านข้าง หรือบนบ้านหรือบ้านข้าง

ตายแล้วแล้วผมจะบอกให้ว่า
นี้สมัยนี้เราเล่าข่าวกันเนี่ย
งูในเมือง มันตัวย้าย

ดีแล้วคือน้ำท่วมฝนตกอะว่าไง

มาอยู่ที่สูงซึ่งตอนนี้
ไม่รู้แล้วยังไม่ได้จับด้วย
แล้วไม่ว่าจะสูงแค่ไหน

อาจจะเจองูก็ให้รีบจับรีบจัดการเลย
ถ้าเกิดว่าเจออีกรอบก็แจ้งกู้ภัยนะคุณลุงนะ